เราไปต่อที่จังหวัดบุรีรำคุณผู้ชมครับมีแม่ค้าคนหนึ่งเขาก็ขายของอยู่
แต่ผิดสังเกตเอ๊ะทำไมของหายบ่อยจังเลยหายทั้งของหายทั้งเงิน
คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูกล้องวงจรปิดเห็นภาพจะเลยลูกค้าที่เป็นแม่ค้า
ทำทีไปซื้อของค่ะเวลาแม่ค้าเจ้าของร้านเตรียมของอยู่โอ้โห
ฉกของไปฉกเงินไปภาพกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้ไปชมครับ
นี่คนที่ล้วงอยู่เนี่ยเป็นลูกค้านะ แต่แต่งกายมาเหมือนเป็น อ๋อเนี่ยนะ
แม่ค้าขายของตลาดสดนะฮะค่ะเออพอคนขายเขาเผลอเอาหยิบ
หยิบไปแล้วเมื่อกี้เงินอ้าวอันนี้ของแล้ว ทั้งของสดของแห้ง ค่ะ
เอาไปแบบนี้หน้าตาเฉยผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณห้าสิบกว่า
กว่าเนี่ยรูปร่างก็อย่างที่เห็นในภาพแล้วครับสวมหมวกปิดบังใบหน้ามา
มันเป็นคล้ายคล้ายหมวกของแม่ค้าขายของเนี่ยแหละครับนะเดินเข้าไปซื้อของ
แต่ไม่ได้ซื้อแค่ของขโมยของไปด้วยครับหน้าตาเฉยเดินออกไปไม่จ่ายเงินครับ
แล้วก็ก่อเหตุมาแล้วเนี่ยประมาณสิบเอ็ดครั้งด้วยกันนะฮะ
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของร้านแหละครับ
โพสต์คลิปวงจรปิดพร้อมข้อความบอกว่าระวังด้วยเกิดเหตุที่ตลาดสดอำเภอ
ละหารทรายจังหวัดบุรีรำขอความเป็นธรรมจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ผู้โพสต์เองก็ยังได้เขียนไทม์ไลน์การก่อเหตุของคนร้ายอย่างชัดเจนว่า
ถูกคุณป้าคนนี้นะขโมยทั้งของขโมยทั้งเงินไประหว่างวันที่สาม
พฤษภาคมถึงหกมิถุนายนรวมทั้งหมดสิบเอ็ดครั้ง
นะมารู้ทีหลังคือไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะพร้อมระบุปิดท้ายว่า
ไม่ต้องการค่าเสียหายแต่อย่างใดแต่ขอดำเนินคดีตามกฎหมายกับบุคคลในภาพนี้
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
เดินทางไปพบกับผู้โพสต์ผู้โพสต์คือนาย ปรัชญา
สิวไทยสงศ์อายุยี่สิบสองปีบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นลูกค้าประจำของร้านเลยนะมาซื้อของบ่อยมาก
และเป็นคนในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นแม่ค้าในตลาดนะฮะ
กลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยหลานที่ขายของเห็นป้าคนนี้หยิบหมูปิ้ง
นมสดไปหนึ่งแพ็คแล้วก็เดินขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่ออกไป
ไม่ยอมจ่ายเงินวันถัดมาถามเอาป้าวันนั้นเอาของไป
ทำไมไม่มาจ่ายไม่มาจ่ายเงินอะป้าตอบว่าไม่ได้เอา
ไม่ได้เอาไปอ่าอันนี้ปฏิเสธไปจากนั้นไปดูกล้องวงจรปิด
ก็เห็นภาพอ้าวขโมยจริงแล้วไปดูภาพย้อนหลังไม่น่าเชื่อ
ครั้งนั้นไม่ใช่ครั้งแรกแต่มันเป็นการก่อเหตุสิบเอ็ดครั้งแล้ว
คุณผู้ชมก็เลยเอาคลิปภาพเหล่านี้ไปแจ้งตำรวจ
แล้วรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความนะฮะพร้อมปิดตามไปที่บ้านของคุณป้าคนนี้
นำภาพวงจรปิดมาให้ดูตอนแรกปฏิเสธใช่ไหม
พอเห็นภาพตัวเองอ้าวป้ายอมรับป้าขโมยเองแหละ
ป้าทำเองแหละสุดท้ายก็นัดไกลเกลี่ยชดเชยเงินกันที่โรงพัก
แต่ป้าเองก็ไม่ยอมมาตามนัดครับ ล่าสุดวันนี้นำหลักฐานไปแจ้งความอีกทีหนึ่งที่สภ.ค่ะ ละหารทราย
เพราะผ่านมาสามสัปดาห์แล้วไม่คืบหน้าเลยผู้เสียหายก็เลยปรึกษากับคนในครอบครัวแล้ว
ว่าจะไม่ยอมความเพื่อไม่ให้คนร้ายเนี่ยย้อนกลับมาก่อเหตุได้อีกนะครับ
ป้าไม่รู้นะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพป้าได้ชัดเจนมากเลยนะคะ เออ เห็นทุกอย่างอยู่แล้ว อืม